นับถอยหลังเตรียมที่จะโหวตนายกรัฐมนตรี
ในวันพรุ่งนี้ สิบสาม กรกฎาคมแล้ว

เราเอามาเกริ่นให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อน
ว่ากรกตมีมติส่งสารรัฐธรรมนูล
พิจารณาเรื่องของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ

คุณผู้ชมที่ประชุมกรกตมีมติส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูล

สมาชิกภาพสอสอของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
สสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพักก้าวไกล
สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม นะครับ

เพราะจะเป็นการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูลต่อไป
แต่เนื่องจากเป็นเหตุที่มีชื่อถือครองหุ้นสื่อบริษัทไอทีวี
จำกัดมหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น
รวมทั้งมีคำขอให้สารรัฐธรรมนูญพิจารณา
สั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สอสอไว้
จนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัย ใช่
นี่คือประเด็นนะที่เราติดตามมาทั้งสัปดาห์นะครับ
ว่ากรกตหลังจากได้รับคำร้องมาแล้ว
จะส่งต่อสารรัฐธรรมนูลหรือไม่
โดยใช้เวลากว่า สาม วันนะคะ รับฟังและพิจารณาผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง
จากคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงของสำนักงานกกต.
เห็นว่ามีข้อมูลพยานหลักฐานเพียงพอ
ให้เชื่อว่ามีเหตุตามที่มีการยื่นคำร้องจริง
โดยทางด้านของประธานกรกตคุณอิทธิพรบุญประคองค่ะ
ลงนามในคำร้องและมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน
นำไปยื่นต่อสารรัฐธรรมนูลทันที
แล้วก็มีรายงานว่าในส่วนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
จะมีการนัดประชุมประจำสัปดาห์อยู่แล้วในวันนี้

ใช่นะก็ต้องรอกันหน่อยนะฮะว่าสารรัฐธรรมนูญจะว่ายังไงต่อ
แต่เมื่อวานนี้คุณอิทธิพรบุญประคองประธานกรกต.
ก็ออกมายืนยันเรื่องนี้นะครับบอกว่า
กรกตปฏิบัติตามระเบียบในการสืบสวน
ไต่สวนวินิจฉัยชี้ขาดในคดีถือหุ้นไอทีวีตามคำร้องแล้ว
เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง นะฮะ
ในการที่กรกตเห็นว่าสมาชิกภาพของสสคนใด

ก็ให้ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล

นี่ข่าวด่วนข่าวร้อนเพิ่งออกมาเลยนะฮะ
ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอนะฮะทางฝั่งก้าวไกลทางฝั่งคุณพิธาเนี่ย

เชื่อว่าก้าวไกลน่าจะต้องมีการแถลงการอะไรออกมาสักอย่างหนึ่ง

ก่อนหน้านี้ก็เหมือนแถลงการในการคัดค้านเรื่องนี้
บอกกรกตรวบรัดตัดตอนอะไรไปหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวรอนี่กลายเป็นข่าวใหญ่ประเด็นร้อนเรื่องการเมืองนี่
กกตยื่นสารพิษปมถือหุ้นไอทีวีแล้วนะครับ